เผาทำไม เผาทำไมด้านหลังเนี่ยเจ้าถิ่นดุ โอ้ยห่วงพื้นที่เก็บเห็ด หือ อ๋อ
คุณผู้ชมเห็นมอเตอร์ไซค์ไหมที่อยู่ด้านหลังคุณคิงกับดิฉันเนี่ย
ดูมันกลายเป็นซากหมดเลยอะ เพียบเลยอะ
ชาวบ้านเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปแปดคันก็ไปจอดเรียงเรียงเรียงเอาไว้
จะไปเก็บเห็ดโคนในป่าและท้ายที่สุดเจอไฟจุดเผาแบบนี้
แล้วเดี๋ยวดูนะตอนที่เจ้าหน้าที่จะไปช่วยมันยากนะ
โอ้โหดูสิ

มอเตอร์ครอสอะมอเตอร์ไซค์วิบากอะ
ฝ่าไปตำรวจสภบ้านด่านลานหอยค่ะแล้วก็ตำรวจพิสูจน์หลักฐานภาคหก
ขี่มอเตอร์ไซค์วิบากไปเส้นทางมันก็วิบากเหลือเกินคุณผู้ชม
เพราะว่าต้องไปตรวจสอบมอเตอร์ไซค์ถูกไฟไหม้
อยู่ตรงเนินมะขามป้อมหลังอ่างแม่กองค่าย หมู่หนึ่งที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอบ้านด่านลานหอยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สุโขทัยแล้วต้องบุกป่าฝ่าดงไปแบบนี้เพราะอะไรล่ะอืม
ดูสิสี่สิบกว่านาทีนะกว่าเจ้าหน้าที่เขาจะมาถึง
พอมาถึงแล้วเจอซากอยู่ในสภาพแบบนี้เลยค่ะโดนเผาวอดโดนเผาเกรียมแปดคันน่ะ
แล้วชุดพิสูจน์หลักฐานนะคุณคิดดูดิกว่าจะแยกอะ
มองออกไหมคันไหนสีอะไรคันไหนสีอะไรมันกลายเป็นสีดำหมดแล้ว
เขาต้องแยกซากรถแต่ละคันแต่ละคันเอามาวางวางเอาแยกไว้
แล้วก็เอาตัวเลขมาวางไว้ให้เห็นว่านี่คือมอเตอร์ไซค์กี่คัน
แล้วต้องตรวจสอบหาสาเหตุว่าไฟไหม้มันมาจากอะไร ถามผู้กำกับสภบ้านด่านลานหอยค่ะ
พันตำรวจเอกกิติพลหลวงใหญ่ ซึ่งท่านก็ประสานกับทางนายกเทศอะ
นายกเทศมนตรีตำบลตลิ่งชันเอาตัวเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์มาก่อน
มาคุยกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเอามาสอบซิ
ทั้งแปดคนเนี่ยบอกว่าพวกผมขี่มอเตอร์ไซค์แปดคันมามาจากอำเภอทุ่งเสลี่ยมนะ
จะมาเก็บเห็ดโคนในป่าใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนี่แหละ
ทีนี้พอพวกผมมาถึงปั๊บพวกผมก็จอดมอเตอร์ไซค์เรียงกันไว้
แล้วแต่ละคนก็แยกย้ายไปเก็บเห็ดหลังจากนั้นค่ะ
ควันไฟมันเริ่มมา กลิ่นมันก็เริ่มมา
เอ้ากลับมาดูที่รถตัวเองเอ้ยพวกเรารถถูกไฟไหม้
หมดเลยอะแปดคันทีนี้ ตำรวจเนี่ยนะ
เขาบอกว่าน้ำหนักที่ให้ไปเนี่ยให้ไปเรื่องเกี่ยวกับการคนมาก่อเหตุวางเพลิง
เพราะว่าฝั่งผู้เสียหายเองเนี่ยเมื่อกี้ที่ดิฉันบอกว่าเดินทางมาจากทุ่งเสลี่ยมใช่ไหม
มาที่อำเภอบ้านด่านลานหอยแล้วจู่ก็มาเก็บเห็ดโคนในพื้นที่
นี่ไงเอ๊ะเจ้าถิ่นดุที่ว่าเป็นเพราะว่าคนที่เขาอยู่ในพื้นที่เขาไม่พอใจหรือเปล่า
ที่คนต่างถิ่นมาแย่งเก็บเห็ดโคนทำไมอะแล้วเห็ดโคนมันแบ่งกันไม่ได้เหรอ
ราคามันสูงคุณผู้ชมโลนึงเนี่ยเห็ดโคนเนี่ยโลละห้าร้อยโลละแปดร้อยเลยนะ
เห็นไหมว่าราคามันสูงแล้วอาจจะเป็นไปได้ว่าคนในพื้นที่ไม่พอใจที่มีคนต่างถิ่นมาเก็บเห็ดโคน
แต่พี่เอาจริงถ้าพี่เล่นขนาดว่าจุดไฟเผาแปดคันรวดแบบนี้
พี่เล่นหนักไปเปล่าอะทำไมไม่เตือนดีๆไม่บอกดีๆไม่อยากเจอหน้าไม่อยากเผชิญหน้ากลัวทะเลาะติดป้ายเอาไว้ก็ได้
เอาห้ามสิติดป้ายห้ามห้ามเข้ามาเก็บสิหรือติดแล้วแต่เขาไม่ฟังเลยใช้วิธีการจัดการแบบนี้
นี่แหละค่ะเจ้าหน้าที่ยังไม่ทิ้งประเด็นอื่นนะแต่เดี๋ยวต้องเร่งตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ
ทรัพย์สินเสียหายหมดเลยอะ